คือบ้านของประชาชนเนี่ยบ้านหลังนี้
เขาบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีประเด็นในการคุยกันมาก่อนหน้านี้ละ
เพราะว่าบ้านเขาบอกว่าเขาซื้อบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ
แต่ปรากฏมันมีโครงการก่อสร้าง
เป็นโครงการก่อสร้างของโรงเรียน
สร้างแล้วมันมาติดกับตัวบ้านเขา

ก็เลยทำให้บ้านเขาได้รับผลกระทบ
ทั้งกำแพงทั้งพื้นกระเบื้องมันแตกร้าวเลย

ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ามาตกลงกันอีกค่ะ
คือเรื่องเนี่ยไปถึงศาลปกครองกลางกันเลยทีเดียว
ล่าสุดผู้อำนวยการสำนักการช่างเทศบาลนครนนทบุรี

ก็เดินทางไปพบกับเจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายแล้วค่ะ
จากการก่อสร้างของโรงเรียนเทศบาลนครนนท์สอง

เพื่อที่จะรับผิดชอบซ่อมแซมค่าเสียหายให้กับเจ้าของบ้าน
เขาบอกว่าได้ข้อสรุปร่วมกันแบบนี้
บริษัทรับเหมาก่อสร้างยินยอมชดใช้ค่าเสียหายค่ะ
แล้วก็ค่าชดเชยให้ตามที่ก่อนหน้า
เคยพูดคุยกันไว้ก่อนหน้าก็คือหกแสนบาท
แต่ขอผ่อนชำระเป็นสองงวดค่ะ

นิ่งเฉยกับความเดือดร้อนของเจ้าของบ้าน
มีการส่งตัวแทนซึ่งเป็นบริษัทประกันเนี่ย
ไปพูดคุยเจรจาเรื่องค่าเสียหายอยู่ตลอดค่ะ

แม้ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้มีการขออนุญาตจากทางเทศบาล
มีแต่หนังสือขออนุญาตทางนิติของหมู่บ้านก็ตาม
ทั้งสองฝ่ายเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการทำสัญญากันในวันจันนี้
ก็เอาเป็นว่าถือว่าเรื่องนี้เนี่ยจบลงด้วยดีนะคะ